หลายครั้งที่การตัดสินของกรรมการดูเหมือนจะขัดแย้งกับภาพที่ออกมานะครับ

เมื่อวานนี้มีจุดไหนที่ต้องพูดถึงกันบ้างครับ
ไปเริ่มกันที่นาทีที่หกสิบหกนะครับ
จังหวะที่บุรีรำได้จุดโทษ
จะถูกพิรพัฒน์โนชยาตามเสียบสกัดจากนอกกรอบเขตโทษ
แต่สุดท้ายผู้ตัดสินก็คือคุณทิติชัยนวลจันทร์และบินหลาปรีดา
ผู้ช่วยผู้ตัดสินซึ่งอยู่ในฝั่งที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

ดูจากนี้ดูกี่ทีก็ไม่น่าเป็นลูกจุดโทษเลยครับ
แต่ว่าในเกมมันจังหวะมันเร็วจริงแล้วก็เป็นผู้ตัดสินที่
มองว่าลูกนี้น่าจะเป็นจุดโทษแล้วก็เป่าให้เป็นลูกจุดโทษ
อย่างที่เห็นเลยครับนักเตะของเมืองทองก็พยายามที่จะ
ประท้วงว่าลูกนี้น่าจะเป็นการฟาวนอกเขตนะครับ
แล้วสุดท้ายก็เป็นทางด้านอเดสตูนเยสที่ยิงเข้าไป
ช่วยให้บุรีรำนั้นนำห่างถึง สองศูนย์ ในจังหวะนี้ครับ
ไปดูอีกหนึ่งจังหวะครับนาทีที่แปดสิบครับ
กันซิเดชเวทยาวงตัวสำรองของเมืองทองนะครับ
เปิดบอลไปติดแขนของโกสุกิแต่ผู้ตัดสินไม่เป่าให้เป็นจุดโทษครับ

จังหวะนี้มาดูภาพช้าอีกทีทางด้านเกซิเดย์เนี่ยพยายามที่จะเปิดเข้าไป
ซึ่งแขนของโกสุกิกางออกมาแล้วบอลไปโดนแขนเต็ม
คือถ้ามองว่าเป็นลูกจุดโทษก็เป็นได้เหมือนกัน
แต่ด้วยดุลพิชิตของกรรมการที่มองเมื่อคืนนี้
มองว่าเหมือนจะเป็น บอลทูแฮนด์ซะมากกว่าเลย
ไม่ให้เป็นลูกจุดโทษนั่นเองครับ
ซึ่งก็ทำให้เมืองทองพลาดโอกาสที่จะตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ

สารัชอยู่เย็นเปิดบอลให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนมงเข้าไป
แต่ ไลแมนก็คือนัฐกรชิมพาลีที่อยู่ตรงนั้นมองว่าเป็นลูกล้ำหน้านะครับ
ไปดูภาพช้ากันหน่อยว่าจริงแล้วล้ำหน้าหรือไม่ล้ำนะครับ
ถ้าดูจากภาพช้าเนี่ยก็ยังดูยากอยู่ดีคุณผู้ชมครับ

แต่ก็สุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินก็ตัดสินให้เป็นลูกล้ำหน้า
ซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ
ถ้าหากเมืองทองได้ก็มีลุ้นมีโอกาสในช่วงท้ายเกมที่จะตามตีเสมอ

บุรีรำเองก็เสียผลประโยชน์จากการตัดสินเช่นกันครับ
สำหรับเกมเมื่อวานโดยเป็นจังหวะนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
จักรพันธ์แก้วพรมยิงประตูเข้าไปแต่ถูกจับล้ำหน้าครับ
ไปดูภาพช้ากันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในจังหวะนี้
ซึ่งถ้าหากผู้ตัดสินไม่เป่าเป็นลูกล้ำหน้า
จะทำให้สกอร์นั้นนำห่างถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ

คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำนะครับ
ก็ออกมายอมรับว่าไม่ภูมิใจกับใช้ชนะในเกมนี้
พร้อมกับฝากไปยังพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
แก้ไขปัญหาผู้ตัดสินโดยด่วนครับ
สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและไลน์แมน
ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
ลูกไม่ offside ก็ลูกลูก offside ก็ไม่ offside นะครับ
ลูกฟาวก็ไม่ฟาวและโดยเฉพาะลูกที่บุรีรัมย์ได้จุดโทษนะครับ
ก็นอกเขตโทษนะครับซึ่ง ไม่ต้องช่วยผมหรอก
ยังไงผมก็ชนะนะครับยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เรียกร้องให้ท่านนายกสมาคมนะครับ
ในฐานะที่เป็นประธานกรรมการผู้ตัดสินเนี่ย
มาปรับระบบ ยกมาตรฐานของผู้ตัดสินของ ไทยเนี่ย
ให้ได้มาตรฐานมากกว่านี้ครับ
ได้สั่งพักการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในถ้วยกอสามคน

และนัฐกรชิมพาลีกับบินหลาปรีดาสองผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ
กว่าการสอบสวนหาสาเหตุที่ทำให้เกิดการตัดสินผิดพลาดจะเสร็จสิ้น
และรับปากว่าจะหาทางพัฒนาคุณภาพของผู้ตัดสินอย่างเร่งด่วนต่อไปนะครับ